ไปดูอุบัติเหตุสลดกันคุณผู้ชมค่ะมีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์จะกลับหอพักอยู่แล้วแล้วรถเนี่ยเกิดเสียหลักล้มลงไปก็ได้รับบาดเจ็บค่ะมีพลเมืองดีมาเห็นแต่ว่าพลเมืองดีเนี่ยยังไม่ได้ช่วยเคลื่อนย้ายร่างกายของเขาเนื่องจากว่ากลัวว่ากระดูกจะหักหรือเปล่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าก็เลยรอทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพมานะคะด้วยการที่ช่วยยืนรอโบกรถเพื่อไม่ให้รถ
หรือว่ารถเนี่ยมาเหยียบซ้ำไปแต่ก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ารถบรรทุกค่ะมองไม่เห็นค่ะขับมาเหยียบน้องคนนี้ค่ะ
ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เสียชีวิตเลยค่ะ นะฮะ

สามสิบสี่นาทีนะฮะ โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจตอนนี้

ปีแล้ว
ไม่รู้ กูไรอยู่
ดูนะตอนนี้ ไม่ดูเลยพี่
ของเราเจ็บอยู่ ไม่เหลือพี่
เห็นไหมคะจากคลิปเหตุการณ์นี่บอกชัดเจนเลยนะว่ารถคันนี้พุ่งมาแล้วก็ชนน้องเหยียบน้องเข้าไปทับร่างไปเลยค่ะ เสียชีวิต ค่ะ
อ่ะน่ากลัวมากน่าหวัดเสียวมากคือคนขับรถพ่วงเนี่ยค่ะลงมาจากรถนะคะแล้วก็ลงมาดูผู้เสียชีวิตด้วยแล้วเขายอมรับนะว่าเขามองไม่เห็นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมว่าก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นี่ไงเพราะคุณประมาทไงใช่ค่ะแล้วก็มีเนี่ยพลเมืองดีเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อจะช่วยโบกรถแล้วอ่ะและนี่คุณเห็นไหมจากนั้นสักพัก

เรียนแล้วมาถึงจุดเกิดเหตุคือรถน้องเขาเนี่ยเสียหลักล้มเองนะคะไม่ได้มีใครชนหรือไปชนกับอะไรเสียหลักแล้วก็ล้มลงไป
ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะก็เลยนอนอยู่กลางถนนเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็มีพลเมืองดีมาเห็นเข้าคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
พอเห็นเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะแต่ว่าตอนนั้นเขาบอกยังไม่มีคนรับสายเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเคลื่อนย้ายร่างของน้องเนี่ยนะคะที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยออกไป
เพราะว่าเขากลัวว่าคือถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายร่างที่ได้รับบาดเจ็บอยู่มันอาจจะทำให้กระดูกหักแล้วไปทิ่มอวัยวะบางส่วนได้รับบาดเจ็บมากขึ้น
เขาไม่มีอุปกรณ์เหมือน ถูกต้องใช่แล้วนะคะเราก็ฟังกันมาแบบนี้ด้วยบอกว่าถ้าได้รับบาดเจ็บอย่าเพิ่งรีบดึงหรือเคลื่อนย้ายใครนะ
ก็เลยทำได้แค่นำถังขยะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เอาไปจอดขวางไว้นะนี่คือเอาถังขยะกับรถมอเตอร์ไซค์ไปกั้นไปขวางเพื่อที่จะให้สัญญาณฉุกเฉิน
แล้วก็ยืนส่องไฟโบกรถนะคะให้รถคันอื่นหลบเนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้
ขนาดทำขนาดเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคุณผู้ชมเพราะว่ามีรถบรรทุกเป็นรถพ่วงอะขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะเขาบอกขับความเร็วสูงเลยนะ
ชนถังขยะก่อนค่ะแล้วก็ชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พุ่งเข้ามาทับร่างน้องนักศึกษาคนนี้เลยบริเวณล้อของรถพ่วงบดเข้าไปที่หัวของน้องเลยค่ะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เบื้องต้น ตำรวจก็มีการตั้งข้อหาเลยค่ะ ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและพยายามหลบหนีด้วยนะคะ ตำรวจ เป็นภาพที่น่ากลัวมากนะครับ
เนี่ยเล่นโทรศัพท์มือถือตอนขับรถอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราเห็นตัวอย่างบ่อยครั้งเลยนะ อืมครับ